คือคำว่าปรองดองเนี่ยเขาใช้กับการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง
ปรองดองเนี่ยนะครับแต่มันจะต้องเป็นการเมืองที่อยู่ในระบบเดียวกัน
เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าวันนี้เนี่ยมันจะปรองดองได้ไหมเนี่ย

เพราะบริบททางการเมืองในวันนี้มันไม่ใช่เรื่องของการปลองดอง
มันคือเรื่องของการเลือกข้างคุณคุณประชาชนต้องเลือกข้างระหว่างประชาธิปไตยกับเผด็จการนะฮะ
ซึ่งมันปลองดองกันไม่ได้ระหว่างมันเหมือนกับระหว่างน้ำกับน้ำมันมัน
มันคนละ context คนละแนวคิด นะฮะ ครับ
วันนี้การเมืองมันมาถึงจุดที่จะต้องซ้ายหรือขวา
เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่บอกว่าตัวเองเป็นกลางเนี่ยก็รับฟังไม่ได้ใช้ไม่ได้เป็นผู้เอาตัวรอด นะฮะ
ระหว่างที่ทางเลือกระหว่างประชาธิปไตยกับประเด็จการคุณต้องเลือกว่าคุณจะเลือกทางไหน นะฮะ
ถ้าคุณจะเลือกแนวทางการสืบทอดอำนาจต่อผลิตการที่เขียนลำนูนไว้อย่างที่คุณจตุพรบอก
มันไม่ได้มีความเป็นธรรมเลย คุณก็ไปเลือกฝั่งนี้ นะฮะถ้าคุณเห็นว่าสิ่งที่นี่มันไม่ชอบคุณก็มาเลือกพรรคที่ยืนข้างประชาธิปไตย
แล้วหลังจากที่บ้านเมืองมันเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ยนะครับมันถึงจะไปถึงจุดที่ว่ามันจะปลองดองแนวความคิดกันยังไง
แต่พวกผมนับหนึ่งอีกคนนับสองร้อยห้าสิบเอ็ด
คุณให้ผมไปปรองดองกับใครมันไม่มีทาง
ครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ

ต้องเลือกข้างว่าประชาชนจะเลือกอะไร

ในการที่อยู่กับลุงมาแล้วมั่งมีศรีสุข

หมดเวลาลุงแล้วไล่ลุงกลับบ้านได้สักที

มาเลือกภาคประชาธิปไตยแล้วเรามาดูกันนะว่า
ระหว่างประชาธิปไตยด้วยกันเนี่ยมันมีอะไรที่มัน

จูนกันได้ระหว่างประชาธิปไตยด้วยกัน
ระหว่างผมกับลุงไม่มีทางจูนกันได้นะครับ